ส่วนเมื่อวานนี้ใครไปนั่งรับประทานอาหารที่ย่านบางเขน
เพราะว่ามีผู้สื่อข่าวแล้วก็มีประชาชนนะคะ
คือเขาไปจอดรถเพื่อนั่งรับประทานอาหารกัน
แล้วก็ถูกทุบเรียงกันแบบนี้เลย

ทะเบียน สามกไก่ฮนกฮูก สองสองเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
เป็นของนายธวัฒน์กุลบุตร ผู้สื่อข่าวช่อง สาม เอส ดี ค่ะ
ทะเบียน ห้า กไก่ดเด็ก หนึ่งสามสี่สี่ กรุงเทพมหานคร
ของนายนัชนนขจรพิพัฒน์พนักงานบริษัทเอกชน
ทะเบียนหนึ่งทพมมห้าสิบสองกรุงเทพมหานคร
ของนายวรการสิริปัญญาพงศ์พนักงานขายส่งยาสูบ
คันนี้จอดอยู่บริเวณริมถนนรัตนโกศิลปสมโพธิ
แขวงท่าแรงเขตบางเขนค่ะ
ตำรวจเขาได้รับแจ้งมาว่ารถทั้งสามคัน
ถูกคนร้ายทุบกระจกรถแล้วก็ลักทรัพย์สินที่อยู่ภายในรถไปหลายรายการ
ร้อยตำรวจเอกกิติคมเหมืองทองรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานบางเขนก็บอกนะคะว่า
คนร้ายที่ลงมือน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
เพราะว่ารถสามคันนี้จอดห่างกันไม่มากนักค่ะ
ตอนนี้ก็มีการประสานให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนตำรวจ
ฝ่ายสืบสวนตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุบริเวณใกล้เคียงกัน
เพื่อใช้เป็นเบาะแสในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายต่อไปค่ะ